เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูบาธาพิฆาตจากร่างทรงพระแม่อุมาเทวี
บาทาพิฆาตจริงจริงเอาเท้าเนี่ยเหยียบไปตรงหน้าอกของผู้หญิงคนหนึ่งอะ
คือผู้หญิงคนนี้เขาป่วยแล้วเขาก็ไปให้ร่างทรงเนี่ยรักษาอาการป่วย
ร่างทรงก็พยายามรักษาสุดท้ายเนี่ยก็ต้องงัดกลยุทธ์ไม้เด็ดออกมา
เพื่อที่จะรักษาอาการป่วยของผู้หญิงคนนี้
กลยุทธ์ไม้เด็ดของเขาก็คือบาธาพิฆาตคือเหยียบไปเลย
แต่เหยียบเสร็จผู้หญิงคนนี้ก็กรีดร้องเสียงดังเลยนะคะ

เนี่ยเห็นไหมเหยียบไปกลางอกแบบนี้เลยอะ

อันนี้คือสำนักร่างทรงแห่งหนึ่งอะนะคะ ครับ
เราเห็นแชร์อยู่ในโลกโซเชียลแล้วคนก็วิจารณ์เยอะนะคะ
เราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้นิดนึงนะคุณผู้ชมนะ

ไปคุยกับร่างทรงที่อยู่ในคลิปเลยค่ะ
นางมนัสนานโหมดวัฒนมงคลอายุห้าสิบ
เธอก็บอกว่าเป็นร่างทรงของพระแม่อุมาเทวีแปดปีแล้วนะคะ
ก็ช่วยเหลือคนที่ถูกผีสิงร่าง
ช่วยแต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันออกไป
พระแม่อุมาเทวีจะเป็นคนที่ไล่ผีออกจากร่างคนโดยไม่คิดเงินนะ
แต่ลูกศิษย์จะต้องจ่ายค่าพานขันในการทำพิธี
เหตุการณ์ในคลิปนี้ตัวร่างทรงบอกว่าต้องใช้เท้า

ผู้หญิงคนนี้เขาถูกวิญญาณเข้าสิง

ก็เลยต้องใช้เท้าไล่วิญญาณออกจากร่าง

แล้วบอกว่าเนี่ยปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมานานแล้วเนี่ย

ก็ให้รับขันวิญญาณสัมภเวษีที่สิงร่างอยู่

ตอนแรกเธอบอกว่าคิดว่าเป็นองค์ที่อยู่ในตัวลูกศิษย์
แต่ดูไปดูมาไม่ใช่
ก็เลยถามว่าเป็นใครมาจากไหนก็ไม่ได้รับคำตอบ
ลูกศิษย์ก็ต่อว่าว่าสามีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยยิ่งมั่นใจว่าไม่ใช่องค์ลงแล้ว

เพราะว่าหลังจากผู้หญิงคนนี้รับขันเนี่ย
วิญญาณสัมภเวษีปรากฏออกมาเลย อืม
ก็เลยพยายามจะให้วิญญาณนี้ออกจากร่างเธอ

จู่พระแม่อุมาเทวีประทับร่างของร่างทรงครับ
แล้วเอาเท้าเหยียบไปที่หน้าอกของลูกศิษย

ก็วิญญาณสัมภเวษีที่มาสิงร่างผู้หญิงคนนี้
ที่เป็นลูกศิษย์น่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อน

ก็เลยต้องทำพิธีในลักษณะแบบนี้เนี่ยเธอก็ไล่ลำ

นะแม่ให้เจ้าใหญ่ลูกนะ
แม่ให้เจ้าใหญ่ลูกแม่ให้เจ้าใหญ่
นะแม่ให้เจ้าใหญ่ลูกนะ

เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างกระแสให้คนมาสนใจนะ
ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นข่าวมาแล้ว
ร่างทรงพญานาคที่เลื้อยอะค่ะ อ๋อ

เนี่ยค่ะเธอเคยเป็นข่าวมาแล้วจำได้ไหมคะ

ใช่ค่ะที่เลื้อยนอนอย่างนี้ค่ะ

เธอบอกว่าก็เธอแบบไม่สบายจริงอะ
ปวดแขนปวดขาปวดตัวเวียนหัว
อาการแบบนี้เป็นปีแล้วนะ
แล้วเป็นอาการที่มันไม่มีสาเหตุคุณผู้ชม
เธอบอกว่าวันพระวันโกนถึงขั้นหงุดหงิดนอนไม่ได้
ไปหาหมอดูก่อนแล้วไปหาพระสงฆ์ก็แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเธอมีองค์
แล้วก็มีวิญญาณสัมภเวษีสิงร่างด้วย

มารู้จักกับร่างทรงพระแม่อุมาเทวี
รู้จักได้ยังไงรู้จักในโซเชียลมีเดีย
ก็เลยคิดว่าต้องรักษาเธอได้แน่เลย
โทรหาไปหาเลย
เธอก็รู้สึกว่าองค์มาประทับร่าง
แต่พอร่างทรงมาแตะตัวเธอเธอก็ล้มเลย
ตอนนั้นเธอรู้เลยว่าไม่ใช่องค์แล้ว

อาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวษีแน่
ร่างทรงก็เลยใช้เท้าเหยียบที่หน้าอก
นักข่าวของเราก็ถามว่าเจ็บไหมนั่นน่ะ
เหยียบกลางอกเลยนะมันเป็นจุดจุดเซ็นสิทีฟ
จุดอันตรายนะเอาจริงจริงอะ เนี่ยอะ นี่นี่นี่
ลิ้นปี่กลางอกแบบนี้

เธอบอกบอกตรง ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย เป็นยังไงฮะ เหรอ

เธอบอกว่าเนี่ยตอนจังหวะตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่เธอหรอก

เธอก็เลยไม่รู้สึกอะไรเลยไง ทีเนี้ยพอวิญญาณออกจากร่างไปแล้วสบายมากเลยไอ้ ไอ้ปวดแขนปวดขาปวดหัวไม่เป็นอีกเลยนะ สบาย แบบ อย่าไปลองนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่าไปให้ใครเหยียบง่ายๆนะคะอย่าไปลองแต่เธอบอกว่าเธอสบาย ร่างทรงบอกว่า ครับ สบายเลยเหรอ โอ้ถูกเหยียบเข้าไปสบายเลยเออ ครับ
ตัวนี้หลุดเราก็จะดีขึ้นมัน
ก็จริง คุณผู้ชมคะเรื่องที่เรานำเสนอนี้นะคะ
ต้องย้ำกันอีกทีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลนะคะ
และอย่าไปลอกเลียนแบบเรื่องของการเอาเท้าไปเหยียบ
ที่จุดสำคัญตรงนั้นกลางอกนะคะ
คือเหยียบได้ก็ปวดเมื่อยตรงไหนก็แขนขาอะไรอย่างนี้
จริงปวดเมื่อยหลังยังไม่กล้าให้ใครเหยียบบางที

หรือคุณภาคภูมิอยากลองไหมคะ